ผลไม้ไทย ผลไม้ในบ้านเรา
มันมีมากมายหลากหลายแล้วชื่อแต่ละอย่างมันก็มีความแปลกด้วยนะ
ผมจะพาไปดูผลไม้บางชนิดที่ชื่อแปลก
แต่ประโยชน์ของเขาหลากหลาย
อะไรล่ะติดตามกันเลยนะครับกับช่วงคุณชนะอยากเล่า
อ้าวปีนขึ้นไปเลยเก็บอะไรล่ะ

ต้นมันย้ายใหญ่โตขนาดนี้
ผลไม้ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือ ส้มควายครับ

ถ้าฝรั่งสอบถามอันนี้คืออะไร

ส้มควายจริงบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จัก
เคยได้ยินแต่ไม่ค่อยรู้ว่ามันคือยังไง
ส้มควายครับเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมาก
เป็นตระกูลเดียวกันกับส้มแขก
เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีมากเลยนะ
เขาบอกว่าพบได้เยอะมากในพื้นที่ทางภาคใต้
โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต

เดี๋ยวคนภูเก็ตเขาจะมาโกรธเรา

ชาวบ้านเขานิยมนำมาปรุงอาหารทำอะไรได้บ้าง

รสชาติมันเปรี้ยวไง แทนมะนาวแทนมะดันอย่างเงี้ย
ใช่แล้วล่ะครับแล้วสรรพคุณทางยาถามว่ามันมีอะไร
และมีสารยับยั้งเชื้อราและกลิ่นอับอีกด้วย
ดีขนาดนี้ไปถามเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้กันเลยนะครับ
ก็คือคุณนัทนิชาตันตราวงเจ้าของบริษัทที่เขาผลิตและจำหน่าย
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากสมุนไพรไทยแบรนด์เจนี่เฮิร์บภูเก็ต
เขานะฮะได้เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกร
รับซื้อผลิตภัณฑ์ส้มควายจากชาวบ้านในราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
เพื่อนำมาตากแห้งแล้วสกัดเอาสารสำคัญออกมา
เขาบอกว่าส้มควายสิบกิโลกรัมสามารถสกัดสารออกมา
เอามาทำเป็นหัวเชื้อได้สักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นเอง
แต่มันเป็นสารสำคัญเลยแบบเพียวออกมาเลยนะครับ
เขาบอกว่าสารสกัดส้มควายเนี่ยสามารถมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายนะ
อะไรบ้างอะแชมพูไหมแชมพูส้มควายสบู่ส้มควาย

คือ สครับ สครับส้มควาย
ลักษณะคล้ายมะขามอะดิฉันว่านะ
ใช้อะมันจะมีความแบบว่าทำบำรุงผิ
ส่วนนี้ฟุตครีม อันนี้คุณต้องทาหน้า
ใช่เอามาทานน่าจะนิ่มดีจะบ้าแล้วทีทาเท้ามาทานหน้า
ครีมทาเท้าส้มควายก็มีแล้วก็สเปรย์ส้มควายระงับกลิ่นเท้า
อันนี้คุณต้องใช้ ใช่ครับผมว่าจะมาฉีดรักแร้ด้วย
จะบ้าเหรอฉีดเท้าสิเอางี้ละกันครับ
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของสินค้าโอท็อปห้าดาวการันตีด้วย
รางวัลผลิตภัณฑ์โอท็อปซีเล็คปี
ห้าหกสอง ใครสนใจสั่งซื้อไหมนี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว จ้ะ
คือบางคนไม่รู้จักว่าผลิตภัณฑ์ส้มควายเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง

คือเขาไปทำเป็นส้มควายแห้งก็มีอะที่เหมือนส้มแขกอะแล้วก็อะไรนะเขาดิฉันเจอนะตะเกีย เอ่อส้มควายแช่อิ่ม อืม เออกินก็ได้ไง มันควรจะสดชื่นดีนะ
แล้วแต่อารมณ์คล้ายกับ อะไรนะมะกรูดมะกรูดที่เอาไปแช่อิ่มได้เหมือนกัน
อร่อยแล้วก็มีอีกก็คือทำเป็นชาสมุนไพร ชาส้มควาย
แต่เราเปลี่ยนชื่อไหม Buffalo Orange Tea อย่างเงี้ย
ไอ้ฝรั่งฟังแล้วจะงงไหม กินควาย ขาควาย
โลออเลน เอาจริงก็สมุนไพรไทยอะดีและมีประโยชน์หลากหลายชนิด
ยังไงก็ผลักดันเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบนี้ดีแล้วนะคะก็ต่างชาติจะได้รับรู้ด้วยเนาะ